ดีละรับ

บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
ประมาณปีที่แล้วได้มีโอกาสเหมือนเล่นละคร
เป็นคนตาบอดอย่างเงี้ยเหมือนแบบเทิดพระเกียรติ
ก็โดยปกติอย่างถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนในหนึ่งปี

มากไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิคนพิการเอ่ยหมาแมว
เพราะว่าเราจะเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามีโอกาส

ก็มูลนิธิกระจกเงานะคะอาสามาเยี่ยมเนี่ย
ซึ่งโครงการนี้เราก็จะเข้าไปตามชุมชนต่าง
เข้าไปแบบครอบครัวที่เขาได้โอกาส

เข้าไม่ถึงเราก็จะมีโอกาสแบบได้เข้าไป
ตอน
แรกๆยากนะคะกว่าจะแบบทำได้ใบหนึ่ง
ไม่มีแรงจะดึงไหมเกี่ยวไหม

เพราะฉะนั้นแนมอยากจะบอกแบบคือสุดยอดจริงๆ
พยายามมากเพราะว่ามือก็ไม่แข็งแรงอะ
กับพี่เขาแล้วก็เห็นงานฝีมือทุกชิ้นทุกดอกทุกอันที่พี่เขาทำ
มันคือมันมหัศจรรย์มาก มันสุดยอดมาก

บวกสองร้อยค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
วันนี้เอาของมาให้คุณยายด้วยคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หนูไปแปด อ๋อ

ต้องพักเยอะๆนะบางทีแบบอายาออกไป
เดี๋ยวจะป่วยโดนแดดโดนอะไร

แต่มันไม่รู้จะทำยังไงนะยาย
ไม่ท้อแท้คุณยาย

คืออาจจะรู้สึกแบบเศร้านิดนึง

ก็บอกคุณยายว่าแบบเออเดี๋ยวจะกลับมาอีกอะไรเงี้ย
การที่เราให้เวลามาตรงนี้เนี่ยได้อีกแง่คิดคือ
แนมได้มาเรียนรู้ทั้งสองเคส
เห็นอีกแง่มุมหนึ่งอย่างน้อยแนมก็เห็นว่าเฮ้ย

อยากให้ทุกคนได้ลองมาทำอะไรแบบนี้ดู